มาเปิดเบรกนี้กันด้วยเรื่องของความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ

หนึ่งปีมีสองครั้งนางว่าอย่างนี้นะคะ
เหมือนจะนานแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็มีนะคะ เพราะปีเตอร์มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเหรอ
เป็นภาพหายากว่าอย่างนี้นะคะพร้อมหน้าพร้อมตากันดูอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ
ในรอบแบบหลักปีใช้คำว่าหลักปีแล้วกัน
เป็นการจัดงานวันเกิดให้กับลูกชายคนโตน้องแพนเตอร์อายุครบสี่ขวบแล้วค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองคอปเตอร์ก็เลยขอมาร่วมแจมด้วย
ก็เลยเป็นที่มาของภาพครอบครัวที่แฟนพากันแห่กดไลค์นี่แหละค่ะ
เมื่อวานนี้แม่พลอยพลอยพันธุ์ก็พาเด็กค่ะไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์

ดีขึ้นบอกว่าหลังมานี้คุณพ่อปีเตอร์มีความรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีขึ้นทุกวันเลยนะ

มันเป็นวันที่มันดีเราควรจะต้องอยู่กันครบ
เขาถามตลอดอยู่แล้วว่าแบบปีนี้จะจัดหรือยังจะจัดที่ไหนอะไรยังไงจิกตลอดเลย
สบายใจมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแฮปปี้ค่ะ
เต็มที่เขาจะมีการแบบเหมือนช่วยทำอะไรที่มันแบบตรงเวลานะ
แบบเราไม่ต้องตามไม่ต้องอะไรอย่างนี้คือดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไป
ปีนี้เนี่ยวันนี้วันเกิดแพนเตอร์แพนเตอร์ถามตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วบอกว่า
มะหมี่ปีนี้มะหมี่จะจัดวันเกิดให้จะมีสไลเดอร์มาอีกไหม
ชอบแซวแบบเนี่ยมะหมี่รู้ไหมแพนเตอร์อยากอะไร
แพนเตอร์อยากให้มัมหมี่กับป๊าป๊าแต่งงานกันก็แบบ
เอามาจากไหนเดี๋ยวนี้เริ่มพูดอะไรเยอะ
น่าเอ็นดูจังเลยอยากให้ป๊าป๊ามาแต่ง
ก็พูดไปตามความรู้สึกพูดไปตามความคิดทุกอย่าง
เป็นนุ่มแล้วนะคือฉันเห็นตั้งแต่เขาท้องตั้งแต่แต่งงานนะเธอ

ชะลาวัยไปแล้ว ฉันยังไม่มีมดลูกเหมือนเดิมนะคะยืนยันตรงนี้นะคะว่า ฉันก็จะท้องด้วยเหรอ ก็ถือว่าเป็นภาพครอบครัวน่ารักน่ารักขอให้มี